คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้ที่สมุทรปราการค่ะ
มีร้านขายอุปกรณ์โทรศัพท์มือถือร้านหนึ่ง
บอกว่าถูกกลุ่มชายชะกันอ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่สรรพสามิตร

บอกที่ร้านขายของหนีภาษี
จับพนักงานในร้านขึ้นรถไปแล้วก็เรียกเงินสามแสนบาท

เจ้าของร้านก็เลยต่อรองเหลือห้าหมื่นบาท

ก็เลยไปแจ้งความเอาไว้กับตำรวจสพเมืองสมุทรปราการ
ทีนี้เธอก็เลยบอกตำรวจว่านี่เหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้นะ

ที่อ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่สรรพสามิตรเนี่ย
นัดจะมอบเงินให้ที่ปั๊มน้ำมัน
ข้างโรงเรียนในเรือถนนสุขุมวิทย์จังหวัดสมุทรปราการ
ตำรวจเลยไปไปซุ่มเลยนะคะ

พอถึงเวลานัดหมายจะส่งมอบเงิน
รถกระบะสีบรอนเงินทะเบียน

คือผู้จัดการร้านและเด็กในร้านที่ถูกจับขึ้นรถไป

เจ้าของร้านไปถึงเอาซองกระดาษ

เจ้าหน้าที่ถ่ายเอกสารเอาไว้เป็นหลักฐานหมดแล้ว

จังหวะนั้นแหละตำรวจไปปิดล้อมเลยนะคะ

ปรากฏว่าในรถมีผู้ชายสามคน
เขาก็อ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่สรรพสามิตรจริง

ผู้เสียหายเอามาให้เพื่อเสียค่าปรับ
แต่ตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อเลย
นำตัวผู้ชายทั้งหมดไปโรงพัก

แล้วตรวจสอบในรถเพิ่มเติมค่ะ
ในรถมีบัตรของปปศ.
ระบุตำแหน่งเจ้าพนักงาน
ชำนาญงานสังกัดกรมสรรพสามิตนะคะ
มีเสื้อกั๊กสีดำติดโลโก้ของกรมสรรพสามิตร

เอ๊ะยังไงหรือเป็นเจ้าหน้าที่ของกรมสรรพสามิตจริง

นางสาวมณฑิลาอายุยี่สิบเอ็ดปีบอกว่า
นั่งอยู่ในร้านมีผู้ชายเข้ามาในร้านหกเจ็ดคนนะ
ใส่เสื้อกั๊กก็มีตราของกรมสรรพสามิตจริงนั่นแหละ

แล้วบอกว่าร้านนี้ขายของหนีภาษี

ใกล้กับสารกลางจังหวัดสมุทรปราการ

ถ้าไม่จ่ายเดี๋ยวถูกตำรวจจับเรื่องใหญ่กว่านี้นะ

ฟังเสียงเธอดูนะคะ

แต่ครั้งนี้เธอสงสัยเฉยว่าใช่เจ้าหน้าที่จริงหรือเปล่า

ผู้ชายสามคนที่ควบคุมตัวเอาไว้

แจ้งข้อหานะคะเป็นเจ้าพนักงานเรียกรับ

และละเว้นการปฏิบัติหน้าที่มาตรา

ก็โดนข้อหาเดียวกันแต่ทั้งสามคน

วันนี้เจ้าของร้านมือถือที่เธอบอกว่า

สุดท้ายเนี่ยไปที่สำนักงาน
สรรพสามิตรสมุทรปราการเขตหนึ่ง

ก็ไม่ได้จ่ายภาษีจริงไอ้ของที่ขาย

นี่นะคะลองฟังเสียงดูค่ะ
แล้วทำไมเมื่อวานเราถึงไปแจ้งตำรวจอะครับ เอ่อเมื่อวานก็ไม่คิดว่าจะคิดว่าก็คือ ที่ไปจ่ายที่นั้นก็เราก็ไม่รู้ไม่รู้ไงพอรู้ว่าเป็นเจ้าหน้าที่จริง อ่าแล้วก็เสียความรู้สึกก็เลยมาจ่ายค่าเสียค่าปรับ ทีแรกเราไม่รู้ว่ามันจะจริงหรือไม่จริง ก็ คิด ว่าเป็นเป็นคนที่แอบอ้าง อืมสุดท้ายก็คือเป็นเจ้าหน้าที่จริง